สวัสดีค่ะ
ใส่ไข่ สดใหม่ ให้เยอะ

เหมือนขนนกไหมคะสวัสดีค่ะ
เมื่อวานนี้เราหนึ่งวันสำหรับผู้ว่า
ศึกผู้ว่านะฮะก็เป็นการนำเสนอแบบใหม่
ที่เรียกได้ว่าเป็นเกมโชว์อะเนาะ

คืออยากให้มันมีความแบบวาไรตี้มากขึ้น

เหมือนมาเราเคยเห็นแต่เกมโชว์ที่คนเข้าแข่งขันทางบ้านมาแข่งตอบคำถามอะไรอย่างนี้

ถ้านับวันเนี่ยเหลืออีกแค่ไม่ถึงยี่สิบวันเนอะ
ที่เราจะต้องเข้าครูหาเหลือประมาณสักสองอาทิตย์
วันสิบเจ็ดวันที่เราจะเข้าครูหากากบาทกันแล้วเนี่ย

เลือกผู้ว่ากับสกด้วย
นี่เขาก็เดินทางหาเสียงกันแบบโอ้โหโค้งสุดท้ายกันมาก

ใช่ใช่ค่ะ ก็คือเอาง่ายๆ

สกก็จะเป็นอีกสีหนึ่ง

สกสีชมพูผู้ว่าสีน้ำตาล
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ว่าเนี่ยเราจำเบอร์กันได้แล้ว
สกเนี่ยคุณก็ต้องก่อนเข้าครูหาคุณต้องดูนะ

ดาราวันนี้ลงสอกรก็เยอะนะฮะ
ดาราที่เราเคยทำงานด้วยกันเนี่ยลงสอกรเยอะมากเลยนะ

ก็เลือกดีฟังนโยบายกันไปก่อน

เท่าที่มิ้นเห็นนะคนกรุงเทพเขาตัดสินใจรายวันนะ
วันนี้เออฟังนโยบายคนนี้แล้วก็เออน่าสนใจ

นโยบายอีกคนนึงฟังดูเป็นไปได้มากกว่าเลย

ใช่บางคนฟังแล้วเอ๊ะ
อันนี้เป็นอำนาจอยู่ในขอบเขตหรือเปล่า

มาดึกทีเอ๊ะเขาทำได้เหรออย่างนี้

เพราะฉะนั้นเอาง่ายว่าทำไมเราต้องเลือกสอกรต้องเลือกผู้ว่า

ก็จะต้องเป็นสภาที่จะเข้าไปตรวจสอบว่าไอ้งบแสนล้านเนี่ยเอาไปทำอะไร

ขณะเดียวกันผู้ว่าก็จะเป็นคนทำนโยบาย
เพราะฉะนั้นถ้าสมมุติคุณจะให้นโยบายกับสก
สกก็จะเป็นผู้ที่แบบว่าทำยังไงก็ได้

ถูกต้องเพราะว่าจริงนโยบายแต่ละคนที่พูดขึ้นมาเนี่ย
ต้องเปลี่ยนเรื่องของกฎระเบียบหลายข้อเหมือนกัน
แล้วก็สกนี่แหละที่จะเป็นคนทำหน้าที่ในการตรวจสอบ
แล้วก็อนุมัติไม่อนุมัติว่ามันได้ไม่ได้

เดี๋ยวเราก็ใกล้กันเราคงจะได้มีโอกาสดูกันนะครับ

เชื่อว่าหลายคนตื่นเต้นแหละเพราะว่าจะได้เลือกผู้ว่า

สิบสองสิบสองปีสำหรับสอกรที่ไม่เคยได้เลือกกันมาเลย

เราไปโควิดแต่ดีใจวันนี้โควิดยอดไม่ถึงหมื่น
ดีใจได้ไม่รู้จะนานแค่ไหนพี่มดต้องใช้ ทำไมอะ
เขาใช้คำว่านะตอนนี้เป็นช่วงพักยก
เพราะว่ายอดผู้ป่วยใหม่ลดลง
อดผู้เสียชีวิตก็ลดลงแล้วไม่ได้ลดแค่บ้านเรานะคะ
ทั่วโลกใช่แต่เขาบอกว่านี่มันคือช่วงพักยก
เพราะว่าสายพันธุ์ใหม่มาอีกแล้วนะจ๊ะทุกคน
สายพันธุ์ใหม่ออกมาอีกแล้วเอาดูยอดผู้ป่วยก่อนนะ
ที่บอกว่าลดวันนี้ผู้ติดเชื้อรายใหม่เราอยู่ที่ เจ็ดพัน กว่าคนเอง
ค่ะ เจ็ดพันเจ็ดร้อยห้า คน ผู้เสียชีวิต หกสิบสอง คนนะคะ
ซึ่งทั่วโลกตอนนี้ยอดลงหมดเลยทั้งผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้เสียชีวิต
หลายคนก็ยิ้มออกกะว่าเออนี่แหละมันคือทิศทางของการที่จะประกาศให้โควิดสิบเก้า
กลายเป็นโรคประจำถิ่นสักทีตามที่สาธารณสุขเขาตั้งใจเอาไว้
แต่ทีนี้ศูนย์จีโนมทางการแพทย์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดล
โพสต์ข้อความน่าสนใจเอาไว้ในเฟซบุ๊กนะคะเขาบอกเลยบอกว่า
นี่องค์การอนามัยโลกออกมาเตือนคือหลายคนก็ยังงงว่า
เอ้าก็ตอนนี้คนฉีดวัคซีนไปก็ต้องเยอะแล้วทำไมยังลนลงให้ฉีดอยู่อีก
เจออยู่ที่แอฟริกาใต้ส่วนใหญ่มันเริ่มจากที่นั่นก่อน
แล้วเขาก็คาดการณ์กันว่าเดี๋ยวมันคงจะกระจายมา
ทีนี้ถามว่าเรื่องวัคซีนช่วยยังไงเขาบอกว่าลองไปตรวจสอบดู

สำหรับคนที่มีภูมิคุ้มกันจากการติดอย่างเดียว

วันนี้เขาบอกให้เปลี่ยนความคิดสมัยติดแล้วคุณไม่สบายตัวนะฮะ
ใช่อันนี้คือกรณีที่มีภูมิคุ้มกันจากการติดโอมิครอน

ภูมิคุ้มกันคุณที่มีเนี่ย

ส่วนใครที่ฉีดไปแล้วก็ฉีดกระตุ้นหน่อย

คือมันก็อาจจะเป็นอันตรายได้มากขึ้น
เขาเลยบอกว่าไอ้ช่วงนี้ที่ยอดมันลงทั้งหมดเลยทั่วโลกอะ

เพราะฉะนั้นช่วงพักยกนี้รีบไปฉีดวัคซีนกันซะ
รีบไปฉีดเข็มกระตุ้นกันซะป้องกันการติดเชื้อซ้ำ

มิครอนถ้าติดครั้งหนึ่งแล้วไม่ติดอีกแล้วล่ะ
วันนี้เราก็รู้แล้วว่ามันไม่ใช่ติดกันหมดเลยติดแล้วก็ติดอีก
บางคนติดซ้ำในระยะเวลาไม่ถึงเดือน
คนในบ้านมะดำอะติดซ้ำกันสี่คนอะ

ติดตั้งแต่รอบแรกตั้งแต่รอบที่แบบเกือบติดแล้วตาย
ที่กลัวตายอะกลับมาติดโอมิคอนคือมันติดซ้ำได้
แล้วส่วนใหญ่เขาไปติดมาจากไหนมดดำ

เพราะว่าวันนี้เขามีการประกาศว่ามันอาจจะอยู่ในอากาศแล้วด้วย
ใช่คือไม่ได้ว่าจะต้องจาก มันไม่รู้ว่ามาจากไหน
มันไม่จำเป็นจะต้องแบบว่า ทฤษฎีเก่าคุณต้องลืม
ใช่ คือตอนนี้มันมันมีทุกความเป็นไปได้ แต่มันยังไม่สามารถฟันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ว่ามาจากไหนยังไงได้บ้าง เพราะว่าไวรัสเองมัน
ดิ้นลนที่จะมีชีวิตรอด เราเอาวัคซีนมาฆ่ามัน มันก็ ดิ้นรนที่จะมีชีวิตอยู่ต่อมันก็เลยเหมือนแบบมีสายพันธุ์ย่อย มันก็ ดิ้น
กลายพงกลายพันธุ์อะไรไปเรื่อยแบบนี้ค่ะ
แต่ขนาดเดียวกันโอเคแหละให้มันกลายพันธุ์สิ่งหนึ่งที่สบายใจได้อย่างหนึ่งนะ
เชื่อว่าไอ้หลักการกลายพันธุ์เนี่ยยิ่งกลายพันธุ์เยอะมันยิ่งอ่อนตัวลง
อ่อนแรงลงอ่อนแรงลงอ่อนแรงลง
คงไม่ตกยังต้องไม่ตกอยู่อย่าเพิ่งคิดย่ามใจว่าเอ้ย มันเบาลงแล้วล่ะมันดีขึ้นแล้วล่ะฉันฉีดวัค
ซีนไปสองเข็มแล้วล่ะหรือเออยังไม่ได้ฉีดวัคซีนแต่เคยติดแล้วมีภูมิแล้วล่ะภูมิตามธรรมชาติ สู้ได้
กได้ก็ดีค่ะ ก็อาจจะมีการให้เป็น งบ กระจายไปตามชุมชนเพราะแต่ละคืออะแต่ละแต่มันแจกยังไงไหวอะ อาทิตย์ละ อืม
เขตชุมชนมันมีอยู่แล้วจริงๆนโยบายเรื่องโควิดเนี่ยผู้ว่าหลายคนก็พูดถึงเยอะเหมือนกันก็เดี๋ยวรอดูแต่ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่เรื่องการ
เปิดเมืองไม่แน่เหมือนกันว่าจะมีใครที่ลงมาดูเรื่องนี้ไหมว่าลดภาระประชาชนในเรื่
เขาแบบว่ามาจริงแล้วด้วยอายุอานามเขาเพิ่งยี่สิบสอง ยี่สิบสองวันนี้ตองเองก็โอ้โหออกรายการ ค่ะ
จนเขาเฮ้ยเดี๋ยวก่อนนั้นเขากินกันตอนในผ้าเหลือง เขากินกันในผ้าเหลืองไปกินกันที่สันเขื่อน ใช่
จนวันนี้มีคนติดตามกันแบบว่าตกลงแล้วไอ้คดีเฉาสัมพันธ์กับศรีกาตองนะ
จนต้องศึกเนี่ยถูกเปิดโปรงเรื่องหกแสนบาท
ปรากฏว่าหกแสนบาทเอาไปให้ศรีกาตองสามแสน

รอบแรกแสนนึงบอกว่าจะไม่เป็นข่าว
ปั๊บอีกครั้งหนึ่งก็โอนอีกสามแสนเป็นสี่แสน

โดยที่เอาเงินวัดไปยืม

หกแสนเพราะตอนนั้นตัวเองรักษาการเจ้าอาวาส

แต่เขานำไปคืนวัดหมดแล้วล่าสุดครับกองบังคับการปราบปรามการทุจริตและประพฤติมิชอบเนี่ย
เขาบอกเลยพนักงานสอบสวนอยู่ระหว่างลงพื้นที่สอบปากคำพยานเกี่ยวข้องเช่นหนึ่ง
กรรมการวัดวัยยาวัชกรนะฮะแล้วก็พระลูกวัดรวมทั้งเจ้าหน้าที่สำนักพุทธศาสนานครศรีธรรมราช
เพื่อตรวจสอบข้อมูลต่างโดยเฉพาะระเบียบการเบิกจ่ายเงินน่ะ ค่ะ สำหรับการเบิกจ่ายเงินของวัดของกาโตะนั้นน่ะ
ถือเป็นความผิดที่สำเร็จแล้วครับแม้จะมีการนำมาคืนก็ตามเพราะถือว่าเงินวัดไม่สามารถให้ใครนำไปใช้ส่วนตัวได้
ใช่อันนี้ต้องทำความเข้าใจกันบางคนเข้าใจว่าเออก็ทำผิดก็จริงแต่คืนแล้วไง

ถือว่าเป็นคดีอาญานะฮะ เป็นความผิดของเจ้าพนักงานเนี่ยตามพรบสงฆ์ซึ่งการเอาเงินวัดไปใช้ในส่วนตัวเนี่ย ค่ะ
น่าจะเข้าข่ายความผิดมาตราหนึ่งสี่เจ็ด และถ้าไม่มีหนังสือแต่งตั้งให้รักษาการเจ้าอาวาสเนี่ย
จะต้องเข้าข่ายข้อหาสนับสนุนให้การกระทำรวมถึงผู้ให้การสนับสนุนนำเงินวัดออกไปเนี่ยมีความผิดไปด้วยเลย

ส่วนพระคนกลาง พระคนกลางที่รับเงินไปสามแสนมีการบอกอู้มีพระผู้ยงผู้ใหญ่อยู่แบ็คด้วยนะ
พระผู้ใหญ่อย่างที่เขาบอกว่าหมอปลาเนี่ยเขาพูดพระผู้ใหญ่ดูเหมือนจะเหมือนจะเป็นหลวงแม่

คือฉันเองเนี่ยใช้เขาเองว่าหลวงแม่คือพระน่าจะเป็นหลวงแม่เนี่ยเป็นใคร

ก็คือพระอดีตพระคนกลางก็เอาเงินจากอดีตพระกาโตะเนี่ยไป

มาเป็นพยานในการสอบสวนขนาดนี้อยู่ในระหว่างติดตามตัวนะฮะ
ว่าเจ้าตัวเนี่ยมีหมายจับคดีช่อโกงเป็นพระ
เป็นพระแต่เป็นพระที่มีหมายจับคดีช่อโกง
กรณีไม่จ่ายเงินค่าซ่อมแซมผ้าม่านของวัดมาด้วย
ไปกันใหญ่ทีเนี้ยแล้วด้วย ไปกันใหญ่แล้ว นะครับ

ท่านผู้ชมครับหลังจากนี้ใครว่างเติมน้ำมันนะฮะ
เพราะว่าวันนี้สิ่งที่เราพูดกันมาตลอดสองลิตรร้อย
มันเกิดขึ้นกับคนไทยแล้วครับเดี๋ยวกลับมาฮะ ค่ะ

บ่นกันละนาวบอกแล้วพฤษภาคม
เป็นเดือนที่เราจะต้องรับการเปลี่ยนแปลงให้ได้
หมูเอ่ยผักเอ่ยวันนี้เป็นยังไงฮะ

เติมน้ำมันเหรอคะพันเจ็ดใช่ไหมคะ
ด้วยความที่เราทำงานตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง
เราทำงานบ่อยจนเราไม่รู้ข้างนอกจริงแล้วว่า
ไข่ที่เราบอกสามบาทห้าสิบสี่บาท
วันนี้ถามคุณแล้วกันฮะว่าคุณซื้อไข่กันลูกละกี่บาท
ใช่ใช่ฟองละ เพราะมีคนบอกมาว่ารู้ป่ะ
พี่มดสามบาทห้าสิบไม่มีจริงมันเหมือนหวยแปดสิบบาท

ที่ผ่านมาหวยแปดสิบบาทมีจริงเยอะมาก
แต่เป็นเลขไม่สวยแล้วไง เลขสวยด้วยเหรอ เลขสวยด้วย แต่คือคนไม่ซื้อ
เพราะคนถ้าซื้อหวยเนี่ยไม่รู้จะเอาอะไรกินไม่มีกิน
อย่าถามบอกว่าคนเขาเลยตอบกลับมาว่าไอ้
ของแพงอะเข้าใจของแพงนะแต่ตอนนี้เงินจะซื้อมันไม่มี

เขาบอกแม้กระทั่งวันนี้คุณทำไข่เจียวอะไข่เจียว
ซึ่งโอเคคิดไม่ออกบอกไม่ถูกกินไข่เจียว
แก๊สขึ้นไหม แก๊สหุงต้มขึ้น ขึ้น
น้ำมันพืชขึ้นขึ้น

ผักหอมผักชีขึ้นไหมขึ้น

เสร็จปุ๊บล้างกระทะทุกอย่างขึ้นหมด
ขนาดเป็นเมนูแบบเอาสิ้นคิดแล้วอะ

เขาบอกหลังจากนี้มันคือการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จริง

บาทอะตอนนี้ขึ้นมาถึงขนาดนี้แล้วอะ

ไม่ใช่ฮะตอนนี้ประวัติศาสตร์ของเราคือ
ที่จริงแล้วมันเคยเกิดมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วน้อง

แต่ตอนนี้เราขอประกาศว่าน่าจะแพงที่สุดในรอบแปดปี

เราบอกเลยว่าเราดูการขึ้นของน้ำมันเนี่ยมันขึ้นสองวันติดเลย

น้ำมันเนี่ยปรับเพิ่มอีกแปดสิบสตางค์
เพราะฉะนั้นเบนซินเอาเบนซินก่อนเนอะ

พุ่งไปแล้ว สี่สิบเก้าจุดสองหก บาทครับ

เราขอไปดูที่ขอนแก่น
ขอนแก่นปรากฏว่าวันนี้ผักหลายชนิดเริ่มปรับราคาจำหน่ายมาตั้งแต่ต้นเดือนพฤษภาคมแล้วนะครับ
โดยเฉพาะพริกแดงจินดาถั่วฝักยาวแตงกวาผักชีเนี่ย
หลังจากที่รัฐบาลประกาศลอยตัวน้ำมันดีเซล

น้ำมันดีเซลประกาศลอยตัวแล้วเนี่ยนะครับ
แม่ค้าผักสดคุณสุพรรณีภูศรีน้ำเนี่ยนะขายผักมาตั้งนานแล้วบอกผักเนี่ยมีการปรับขึ้นราคาคือพริกแดงจินดาถั่วฝักยาวแตงกวาผักชีเนี่ย
ก่อนหน้านี้ราคาผักชีอยู่ที่ราคาผักชีนะ
ที่เมื่อก่อนเราเคยซื้อกันกรัมละสามบาทห้าบาทนะนะ
ตอนนี้ผักชีขึ้นไปกิโลกรัมละสี่สิบบาท
ตอนนี้ปรับขึ้นเป็นไอ้นั่นสี่สิบ
ตอนนี้ผักชีเป็นกิโลกรัมละร้อยฮะ
เท่าตัว แล้วทำอาหารไทยต้องมีสามเกลอน่ะ
แตงกวาที่เมื่อก่อนเราไว้จัดจานอะนะ
เมื่อก่อนถุงละร้อยยี่สิบ ร้อยยี่สิบบาทเนี่ยมันตกสิบกิโล ค่ะ ค่ะ
นึกออกป่ะสิบกิโลคิดถึงแตงกวาเวลาเราไปตลาดออกมา

วันนี้จากร้อยยี่สิบขึ้นเป็นสองร้อยห้าสิบฮะ

พริกแดงจินดาเมื่อก่อนเนี่ยพริกแดงจินดาเนี่ย
อันนี้ที่ขอนแก่นนะน้องไม่ใช่ที่กรุงเทพนะ
พริกแดงจินดาเนี่ยเมื่อก่อนกิโลกรัมละห้าสิบบาท
ตอนนี้ขอขึ้นเป็นกิโลกรัมละแปดสิบบาท
ถั่วฝักยาวแทบจะเป็นอาหารหลักของทุกบ้าน

มันก็เลยทำให้อาหารดูมีปริมาณเพิ่มขึ้นไง

ฝักยาวกิโลกรัมละหกสิบบาทคุณคิดดูแล้วกัน
ทั้งหมดเนี่ยมันปรับขึ้นจากราคานั้นเริ่มตั้งแต่ช่วงต้นเดือนครับ
เพราะว่าหนึ่งต้องยอมรับอย่างหนึ่งฤดูแรงค่ะแต่ปีนี้ไม่แรง ไม่แรงอืม
ปีนี้ไม่แรง แต่ปีนี้ไม่แรงเพราะมันเป็นเอลนิโย ไม่แรงนาน
เขาบอกว่าไอ้ช่วงฤดูแรงเนี่ยมันปลูกยากอยู่แล้วทำให้ราคาเนี่ยเริ่มขยับตัว
ปัจจัยหนึ่งคือการปรับตัวของน้ำมันดีเซลเนื่องจากรถขนส่งผักอะ
อันนั้นแหละคือการปรับตัวที่มันทำให้แพงขึ้นอยู่สูงสุด อันนั้นชัดมาก
การขนส่งผักเนี่ยรถกระบะที่ใช้น้ำมันดีเซลจึง
ณวันนี้พ่อค้าแม่ค้าทุกคนบอกกราบรัฐบาลแล้วขอให้ควบคุมราคาน้ำมันให้ได้นะครับ
เช่นนั้นทุกอย่างจะมาตกกับประชาชนหมดเลย

จะต้องซื้อของในราคาแพงเกือบทุกอย่างแต่ตอนนี้เป็นกันทั่วโลกจริง

ขณะเดียวกันพ่อแม่ผู้ปกครองในพื้นที่จังหวัดบุรีรำฮะ
ตอนนี้มันใกล้เทศกาลเปิดเทอม
ชุดนักเรียนหนังสือเรียน

ตามร้านตัดเย็บบนทางเท้า
เทศบาลบุรีรำตอนนี้นะฮะก็คือเนี่ยดูดิน้อง

กลายเป็นว่าร้านซ่อมเสื้อ ตอนนี้คึกคักฮะ

แต่ก็ยังดีมันก็กระจายรายได้นะฮะ

เพราะชุดนักเรียนเนี่ยมันแพงเหลือเกิน

ถ้าบ้านนี้มีลูกสักสามคนอย่างนี้

ในที่สุดก็เจอกันจริงจริงสองลิตรร้อย

นี่เข้าไปดูในทวิตเตอร์พี่เบาเท่าบอกว่าอยากมีปีกแล้วตอนนี้

ไม่ต้องพึ่งแล้วรถยนต์ขอบินไปเลยได้ไหม

เดือนนี้อาจไม่แพงเท่าเดือนที่แล้วเดือนที่แล้วร้อนมาก
ก็หมายถึงว่าของตอนนี้ของเดือนนี้ก็คือจ่ายของเดือนที่แล้ว
เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องตกใจตั้งแต่เดือนเมษานี่แหละ
เพราะว่าอันนี้เราจ่ายของเดือนเมษา

พี่มันก็ได้ผลอะแต่มาตามจริงว่าทุกคนจะไปติดโซล่าเซลล์หมดอะมันก็ ยาก โอ้ โห

มันหลายแสนมากนะคะเอามาติดใช้

เขาถึงบอกว่าค่าติดมันไม่ได้ถูกทุกคนบอกติดโซลาเซลล์ติด

มันต้องติดจำนวนนึงด้วยนะไม่ใช่ว่า

มันจะต้องต่อเข้ากล่องไฟค่าช่างต่อเติมมันไม่ได้ง่าย
คือต้องอย่างต่ำแสนขึ้นไปเท่านั้นค่ะถึงจะติดได้จริง
มันจะคุ้มไหมล่ะบางบ้านก็ไม่อยากลงทุนอะ
ขนาดพี่ติดไปพี่ยังไม่กล้าบอกป้าเลยอะมิ้น

ป้าพี่นานทีมาจากภูเก็ตสักทีหนึ่งพี่สาวพ่อบอกไปเดี๋ยวนางนอนไม่หลับ

นางเครียดก็ต้องบอกว่าเขาติดให้ฟรี
อ๋อ ก็ต้องบอกให้นางนั้นสบายใจแต่วันนี้นางดูอยู่ก็คงจะรู้หมดแล้วละมั้ง

ดูเรื่องนี้กันหน่อยค่ะคุณปรินพานิชพักอดีตรองหัวหน้าพักประชาธิปัตย์
วันนี้ไปรับทราบข้อกล่าวหานะคะ
ถ้าเทียบก็คือจะเป็นคดีที่เจ็ดจากคดีทั้งหมดสิบห้าคดี
วันนี้เนี่ยทางรองผู้บัญชาการตำรวจนครบานที่ดูแลด้านกฎหมายแล้วก็คดีความ
พลตำรวจตรีไตรรงผิวพันธ์เนี่ยมาสอบร่วมสอบปากคำนายปรินด้วยตัวเองนะคะ
คดีก็คือกระทำอนาจารย์ผู้หญิงอายุ ยี่สิบหก ปี
เหตุการณ์ที่เขาฟ้องร้องไว้คือตั้งแต่ สิบสาม พฤศจิกายนปี หกสาม ที่คอนโดมิเนียมค่ะ
พลตำรวจตรีไตรรงเนี่ยบอกว่าคดีนี้ผู้เสียหายมาร้องทุกข์กล่าวโทษเอาไว้
พนักงานสอบสวนก็ออกหมายเรียกให้ผู้ต้องหามารับทราบข้อกล่าวหา
ถ้าจะให้ไล่เรียงเนี่ยตอนนี้เขามีทั้งหมดสิบห้าคดีใช่ไหมคะ
คดีนี้คือคดีที่สี่ของสนลุมพินีลุมพินีรู้สึกจะมีเก้าคดี
เป็นคดีที่ห้าของพื้นที่นครบาน
พื้นที่นครบานก็คือรวมของกองบัญชาการตำรวจนครบานทั้งหมดนะคะ
และถ้ารวมคดีที่เชียงใหม่และเพชรบุรีก็คือถ้ารวมคดีทั้งประเทศไทยอะค่ะ

ตอนนี้กำลังไล่ไปทีละคดีอยู่เพราะว่าต่างกรรมต่างวาระกันถูกไหมคะ
ก็ต้องไล่ไปรายงานตัวแต่ละคดีแหละ
ก่อนหน้านี้เนี่ยมาที่สอนอลุมพินีแล้วรอบหนึ่ง
จากนั้นไปเพชรชบุรีต่อจากนั้นขึ้นเชียงใหม่แล้ว
วันนี้ก็มาที่ลุมพินีอีกรอบหนึ่งนะคะ
หลังจากที่มาสอบปากคำแล้วเนี่ยพนักงานสอบสวนก็นำตัวในปริน
ออกจากสนลุมพินีไปสารอาญากรุงเทพใต้ขออำนาจศาลฝากขัง
ซึ่งนายปรินเนี่ยกับทนายความก็เตรียมหลักทรัพย์เป็นเงินสด สองแสน บาทเพื่อประกันตัว
สุดท้ายแล้วสารอาญากรุงเทพใต้ก็มีคำสั่งอนุญาตปล่อยตัวชั่วคราวนะคะ
ก็คือเป็นหลักทรัพย์เงินสดสองแสนบาทนี่แหละวงเงินประกัน
แล้วก็มีการกำหนดเงื่อนไขห้ามเดินทางออกนอกประเทศด้วย
ทีนี้หลายคนบอกว่าไอ้แชทที่หลุดมาเนี่ยที่เรียกแบบพี่ปรินคะคิดถึงนะคะจุ๊บ
จุ๊บหรือเนี่ยที่มีผู้หญิงใส่ผ้าเช็ดตัวตามไปนอนด้วยได้ไหมอะไรอย่างนี้ค่ะ
คนถามว่าแชทจริงหรือแชทปลอม
มันทำขึ้นมาได้ไหมคนก็ถามอย่างนี้
แล้วปรินนี้ปรินที่เรียกอยู่เนี่ยว่าพี่ปรินเนี่ยพี่ปรินเนี่ยปรินเดียวกันไหม
วันนี้ทนายคุณปรินออกมาตอบนะคะว่า แชทนี้ของจริง
ทนายคุณปรินบอกว่าแชทเนี้ยของจริงซึ่งทางฝั่งเขาบอกว่าเขาจะเอาไปใช้เป็นหลักฐานในการฟ้องกลับด้วย
แต่คดีไหนจะเอาไปใช้ในเชิงกฎหมายอะไรยังไงเนี่ยเขายังไม่ได้บอกรายละเอียด
แต่เขาบอกว่าแชทเนี้ย ของจริงคือลักษณะเหมือนกับว่า บางคนก็สมัครใจยินยอมที่จะไปหาเขาไม่ใช่เคสของการล่วงละเมิดหรือว่ากระทำอนาจาร
อันนี้คือข้อมูลล่าสุดที่ทางทนายออกมาพูด
ก็ยังเหลืออีกถ้าคดีที่เจ็ดทั้งประเทศก็เหลืออีกประมาณแปดคดีค่ะที่ต้องไปไล่รับทราบข้อกล่าวหา
ก็ต้องทีละคดีไปเรื่อยเพราะว่ามันต่างกรรมต่างวาระมันก็คือของแต่ละคนเลย
ว่าอันไหนสมยอมอันไหนบังคับ
อันนี้ต้องไปว่ากันในชั้นศาลอีกทีนึงเขาแค่ไปเพราะว่าทุกคดีเนี่ย
เขาฟ้องมีทั้งอนาจารย์อนาจารย์และข่มขืนหรือข่มขืน
เขาก็จะเรียกไปรับทราบข้อกล่าวหาแต่เรื่องการต่อสู้ว่าทำจริงไม่จริงสมยอมหรือบังคับเนี้ย
ก็ต้องรอให้สารรับฟ้องแล้วก็ไปว่ากันในชั้นศาลเลยว่าจะสู้คดีกันยังไงเข้าข่ายไม่เข้าข่ายอะไรแบบไหน
อะมาอีกคดีหนึ่ง หลายหลายท่านคงจะได้ยินแล้วแหละที่ระยองเนาะ ค่ะ
เขาบอกว่าซื้อปูไข่ปูไข่ดองนะไข่นะแต่ปรากฏว่าไข่ที่ได้เนี่ยมันไม่ใช่ปูไข่ดองมันเป็นปูไข่แดง
และที่สำคัญนะคุณผู้ชมถ้าเป็นปูไข่ดองซึ่งเป็นไข่ของปูจริงเนี่ยนะคะ
มันจะตกราคาประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ บาท แต่ถ้าเอาไข่แดงมาใส่แทนเนี่ยตกกล่องละ ร้อยถึงสองร้อย บาทค่ะ

เป็นอย่างนี้นะคะเขาก็ว่าไปนักท่องเที่ยวโวยวายค่ะว่าหลังจากที่ไปซื้อปูไข่ดองนะคะ
ก็ได้ไข่แดงเข็มเนี่ยแปะอยู่ข้างบนเนาะพอ
ไปว่าแม่ค้าแม่ค้าก็อ้างว่าอย่างนี้ค่ะฉันแปะไปเพื่อความสวยงาม
คือไม่ได้ไม่ได้จะแปะเพื่อให้เข้าใจว่าเป็นไข่ปูนะ
แปะให้สวยงามเขาว่าอย่างนี้นะคะ
ล่าสุดนะคะก็คุณบุญเลิศอนันตภูมินะคะ
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลอำเภอแกลงจังหวัดระยอง
ก็เรียกแม่ค้าที่ขายปูเนี่ยทั้งหมดนะไม่ใช่เจ้าเดียวด้วยนะคะ
เข้ามาประชุมเพื่อที่จะหารือข้อเท็จจริงว่าทำยังไงทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะคะ
แล้วก็บอกว่าที่ตลาดดังกล่าวเนี่ยนะคะเป็นตลาดที่ทางอบตเนี่ยตั้งขึ้นมา
เพื่อขายอาหารทะเลสดเน้นนะคะว่าขายอาหารทะเลสดเท่านั้นนะคะ
เบื้องต้นก็เรียกผู้ประกอบการทั้งเก้ารายเนี่ยนะคะ
ก็มาทราบข้อเท็จจริงว่าเรื่องมันเป็นยังไงอะไรนะคะแล้วก็หารือกัน
แล้วก็สั่งให้แม่ค้าทั้งหมดเนี่ยหยุดขายของทุกอย่างเนี่ยเป็นเวลาหนึ่งสัปดาห์เนาะ
เพื่อที่จะให้ปรับปรุงคุณภาพนะคะแล้วก็รวมถึงแม่ค้าต้องห้าม
ต้องห้ามเลยนะคะอย่าเอาไข่แดงเนี่ยไข่เค็มเนี่ยมาใส่อีกนะ
เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยถ้าใครยังฝ่าฝืนทำแบบนี้นะ
เขาบอกว่าจะให้หยุดขายไปเลยหนึ่งเดือนนะ
พบว่านะคะอย่างที่บอกไปเมื่อตะกี้ของแท้ถูกกว่าของของปลอมของเทียมนะ
เออเนี่ยปูไข่ดองน่ากินน่ากิน นะ
แต่ตอนนี้เนอะกุ้งหอยปูปลาอย่าหวังว่าจะได้กินเยอะนะ
จริงแพงแบบ เนี่ยทะลุเป้าไปเลย
ร้านอาหารทะเลเมื่อวานไปลองไปกินร้านร้านหนึ่งที่ตัวเองกินประจำ
เนื่องจากเขาใช้สดอะไรเงี้ย คือบางเมนูขอขอยุติไปก่อนอะไรเงี้ยถ้าเป็นแบบพวกปลาพวกอะไรอย่างเงี้ย อืมเขาบอกมันแพงแล้วแบบว่า มันควบคุมไม่ได้ราคามันควบคุมไม่ได้เพราะว่าอาหารทะเลมีแต่ครึ่ง ก็จำกัดจำนวน
ไหวเหมือนกัน ใช่ มันซื้อไม่ไหว อย่างกุ้งลองดูสิปูทุกวันนี้โลเท่าไหร่ กันเชียงปูอะโลเท่าไหร่ พันสองไหม แล้วแล้วกันเชียงก็ไม่อวบอันเหมือน ก่อน ดูสิ กุ้งเนี่ย อันนี้อันนี้
คือราคาเก่าใช่ไหมหรือราคาใหม่แล้ว อันนี้เก่า แล้ว ลองไปตอนนี้ไม่มีอู้ถ้าขนาดนี้สองร้อยแปดสิบจะซื้อตุนเลยล่ะ อันนี้ ราคา เก่า อืม บ้านเธอคนเยอะแต่ถ้าบางแสนก็ยังกินหอยได้อยู่ จริง

ซบุ๊กนะคะบอกว่าเตือนภัยเลยนะดูผู้หญิงคนนี้เอาไว้ดีดี
เพราะพฤติกรรมแบบนี้เกิดขึ้นมาหลายร้านแล้ว
คือผู้หญิงคนนี้ค่ะเขาจะทำทีเข้าไปนั่งที่ร้านอาหาร

สั่งสั่งสั่งบอกอุ้ยเดี๋ยวเพื่อนจะมาเต็มเลยสั่งมาเต็มโต๊ะเลย
แล้วก็นั่งกินรอเพื่อนไปเรื่อยสักพักหนึ่งจะทำทีเป็นโทรศัพท์แล้ว อืม
แล้วก็ทำเป็นคุยเออเอออยู่ไหนยังไงเอามาเพิ่มอีกเหรอ
แล้วก็จะเหมือนกับว่าบอกพนักงานว่าเออเดี๋ยวพี่ออกไปรับเพื่อนแป๊บนึงนะ
แต่ทิ้งกระเป๋าถือของตัวเองเอาไว้พนักงานจะได้ตายใจ
ทำนองว่าเออเขาไม่หนีหรอกเพราะกระเป๋าเขายังอยู่นี่เลย
หารู้ไหมว่ากระเป๋าใบนั้นเป็นกระเป๋าเปล่าไม่มีอะไรเลยมีแต่กระเป๋าโล่งอะค่ะ
แล้วเสร็จปุ๊บพอทำทีเดินโทรศัพท์ออกไปวิ่งเลยจ้ะ วิ่งคือชักดาบไปเลยอะกินอิ่มแล้วไง อุ้ยแต่
แล้วเขาบอกว่าทำแบบผู้หญิงแต่ดู
เขาบอกผู้หญิงค่ะทำแบบนี้มาหลายร้านแล้วอะค่ะ
เขาก็เลยบอกว่าต้องมาเตือนภัยทุกวันนี้ผู้ประกอบการลำบากจะแย่แล้วยังต้องเจอคนแบบนี้อีกเหรอ
ผมเป็นคนโพสต์เองอะเพราะว่ามันมันเจ็บใจอะ
ในกระเป๋าที่ทิ้งไว้กระเป๋าเปล่าที่ทิ้งเอาไว้เนี่ย

เขาบอกพอเขาโพสต์เรื่องนี้ลงไปในเฟซบุ๊ก กินไม่หมดด้วยน่ะ
ก็สั่งซะเยอะขนาดนั้นกินนั่นนี่หน่อย

เขาบอกว่าคนทักเข้ามาหาเขาอินบล็อกเข้ามาหาเขา
เมนต์เยอะมากว่าเฮ้ยผมก็โดนฉันก็โดนเราก็โดนพี่ก็โดน
คนโดนกันเยอะไปหมดเลยค่ะเป็นสิบร้าน

เพราะว่าแบบนี้เนี่ยต้องให้เจ้าหน้าที่ดำเนินคดี
เพราะถือว่ากินแล้วหนีใช่ไหมชักดาบ

พฤติกรรมก็คือเหมือนกันเด๊ะเลยมานั่งกินข้าวในร้านคนเดียว
กินไปสักพักสั่งเพิ่มบอกเพื่อนจะมานั่งกินด้วย
แล้วก็เรียกพนักงานบอกพี่ขอออกไปรับเพื่อนด้านนอกแป๊บนึงนะ

แล้วสุดท้ายก็วิ่งไปนอกร้านแล้วก็กวักมือเหมือนเรียกอะไรสักอย่าง
แล้วหายไปเลยก็คือชักดาบหนีไปเลยอะค่ะ
คือเตือนภัยร้านอาหารกันด้วยคือ

เอาจริงนะคือถามว่าเห็นใจคนทำงาน
เพราะว่าสมมุติลูกค้าเข้ามาบอกว่า
น้องพี่ไปรับเพื่อนแป๊บนึงนะแต่วางกระเป๋าไว้
จะให้เราไปทำทีมเหมือนไม่ไว้ใจว่า
ไม่ได้นะคะพี่ต้องเกิดสมมุติ

หาว่าแบบคุณไม่ไว้ใจลูกค้าคุณทรีดลูกค้าแบบนี้ได้ยังไง

ก็ได้ครับก็ได้ค่ะพี่เป็นไง

นะสมมุติว่ามิ้นสั่งแล้วสามเนี่ย

จนกว่าจะเออมาแล้วเดี๋ยวทำให้ทันอะไรอย่างนี้

สั่งตรงทางเข้าแล้วก็จ่ายให้เรียบร้อย

แต่อาหารมาปุ๊บจ่ายอาหารมาปุ๊บจ่าย

ลำบากกันทุกคนอยากให้เห็นใจกันนะคะ

โดนแบบว่ารถเบนท์เนี่ยขู่เขาเลย
โดยพบว่าเรื่องเนี่ยเกิดจากเบ้น

อยู่ทางช่องซ้ายที่ผ่านได้ตลอดนะฮะ
แต่ไม่ยอมไปทำให้รถคันหลังเบ้นเนี่ยบีบแตร่ไล่
ซึ่งพจน์อานนท์น่ะจอดเป็นคันที่สองต่อจากเบ้นคุณดูดีนะ
เหตุการณ์นั้นน่ะนะครับเบนท์ก็ได้จอดรถเลนซ้าย
ก่อนจะขับอย่างเร็วปาดเก๋งสีเทาจากนั้นรถของพจน์อานนท์เนี่ย
ก็ได้ขับตามมาเรื่อยเรื่อยก่อนที่เบ้นคันดังเก่าเนี่ย
ลงมาจากรถสิแล้วก็ขาดปาดไปปาดมานะฮะ
นี่ดู ตรงพระรามเก้าเนี่ยแหละ โอ้ยโอ้ยโอ้ย

ไหม ปล่อยมันไปบอกเราไม่ได้ บีบก็จบเห็นไหมกูบอกแล้ว มันเมื่อกี้มันแทรกเรา บอกไม่ได้บีบไปนะมึงบอกไม่ได้บีบ
มันซ้ายผ่านตลอดนะพี่ แต่แต่เขา มาปาดเนาะ ไม่ ต้องไอ้น้ำ ไปเลย

เออพอดีมีคนมีรถเบนซ์มาตัดหน้าฮะ แล้วก็พยายามจะหาเรื่มา ตัดหน้า มากวน
หาเรื่องเนี่ยลงมาแล้ว ไอ้น้ำเนี่ยฮะลงมาลงมาฮะ ตอนนี้ถ่ายวิดีโอแล้ว
ไปเลย ใช่ฮะเป็นรถเก๋งเนี่ยฮะเขาเนี่ยทำร้ายอยู่

น่ะ เอออยู่ดีดีก็ผิด อันนี้สงสารคุณพจน์งงอยู่ก็งง
เป็นเราเราก็แจ้งความเพราะว่าอันนี้เดินมาที่รถโดยตรงเลย
คนขับรถเบนท์เป็นรองประธานบริษัทประกันภัยแห่งหนึ่งครับ
ประกันภัยแห่งนี้ปิดตัวไปแล้วด้วย แล้วก็มีประวัติเคยก่อเหตุบนแบบว่าเนี่ย
มีทำร้ายร่างกายมาด้วยโดยการชักปืนก็เคย ออกมาขึ้นลำกล้องขู่คู่กรณีหลังจากมีปากเสียงเลย อารมณ์นะ วาย ค่ะ
วันนี้ผู้กำกับสอนอห้วยขวางเปิดเผยเลยครับตำรวจทราบทะเบียนรถ
ผู้ขับเบ้นคันดังกล่าวแล้วก็ออกหมายเรียกให้เขารับทราบข้อเก่าหา
ซึ่งเหตุจากการบีบแต่ไล่กันเนี่ยจนทำให้เกิดอาการหัวร้อนเท่านั้น
หากผู้ขับเบ้นเนี่ยไม่ยอมมาพบพนักงานสอบสวนตามหมายเรียกก็จะดำเนินตามกฎหมายต่อไป

คือคือตรงนั้นมันมีป้ายผ่านตลอดอยู่แล้วแล้วเสร็จแล้วเขาก็มีปัญหากัน
เราก็ไม่ได้ลงไปดูแต่ใจจริงก็อยากลงไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เราก็ขับรถไปเรื่อยสุดท้ายรถเบนท์เนี่ยรถคันสีดำ
สุดท้ายรถคันสีดำก็มา มาปาดหน้ารถพี่พี่ก็ไม่จอด
พี่ก็บอกขับไปเลยไม่ต้องไม่สนใจเพราะเราไม่ได้ทำอะไรผิดไม่ต้องจอด
เสร็จมันก็ปะเขาก็ปาดมาอีกปาดอีกปาดอีกจนรถพี่ไปไม่ได้

กล้องเขาถ่ายใกล้ไงเอออาจจะเป็นมุมมุม
ไม่พูด ไปทำยังไงมาหน้าเล็บเล็บ แสงต้อง
ดูหน้านางทิ้งสิฉันไม่ได้เจอนางนานนาน
นั่นนั่นอุ้ยหน้านางเดฟลงไปทำอะไรมาวะ

ฉันว่านางไปทำอะไรมาแต่หน้าเด็กลงอายอมรับ
นี่ไงออกกำลังกายหรือเปล่านี่เขาอยู่สวนสาธารณะเหมือนไปวิ่งไง
ไม่ใช่ตรงพระรามเก้าตรงจุดเกิดเหตุลูกอ๋อเหรอนึกว่า
ออกกำลังกายแล้วหน้าเรียวอะไรอย่างนี้ อ๋อนี่สวนสาธารณะนางวิเออแต่นางผอมลงเยอะเลยอะ เออ เนาะก็อันนี้เราผิดเราเรียกว่า แจ้งความไปเลย วันนั้นไปวิ่งจริงๆเว้ยเฮ้ย ดูหน้าเล็กเรียวเลยเนาะ
คุณผัดไทยเชิญฮะ มาค่ะพาไปจังหวัดน่าน
นะคะเขาบอกว่ากรณีที่ในโลกออนไลน์เนี่ยพบเสาข้างถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลขหนึ่งหนึ่งหกแปด นะคะ อุ้ยดูรูปสิเอารูปขึ้นมาสิว่ามันแปลกยังไง
เขาบอกว่าเป็นโพรงเป็นโพรงแตกนะคะแล้วก็ภายในเนี่ยมีท่อนไม้ไผ่
ทำให้ชาวเน็ตเนี่ยเกิดความสงสัยแล้วก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างกว้างขวาง
คือสงสัยว่าทำไมเนี่ยเป็นทรงนี้ทำไมเป็นแบบนี้นะคะ
ล่าสุดค่ะ คุณสราวุธทรงวิไลนะคะ อธิบดีกรมทางหลวงก็เปิดเผยว่า
การติดตั้งเสานำทางเนี่ยนะคะทำจากยางพาราบนทางหลวงเนี่ย
เป็นไปตามหลักวิศวกรรมการทางค่ะเพื่อความปลอดภัยให้กับผู้ใช้ทางนะคะ
แล้วก็เป็นการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนยางในช่วงที่ราคาตกต่ำนะคะ
ก็ขอยืนยันว่าเป็นการดำเนินการด้วยความโปร่งใสตามระเบียบกฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกประการนะ
ส่วนไม้ไผ่นะคะที่เขาสงสัยว่าทำไมมีไม้ไผ่ในเสาเนี่ยนะคะเพราะว่าเรื่องมันเป็นอย่างนี้ค่ะ
จะช่วยเรื่องการติดตั้งให้ไวขึ้นเนื่องจากว่าตอนแรกที่เอาเสามาลงใหม่ๆเนี่ยนะ
เสามันมีความอ่อนทำให้การติดตั้งเนี่ยนะคะทำได้ยากมาก
ราคาต้นละ สองพันห้าสิบ บาท โดยถนนทางหลวงแผ่นดิน
หมายเลขหนึ่งหนึ่งหกแปดสายภูเพียงแม่จริมเนี่ยติดตั้งไปทั้งหมดสองร้อยหกสิบต้น
ขณะนี้มีความเสียหายไปแล้วห้าต้น เท่านั้นนะคะก็สงสัยไง
ทำไมเป็นอย่างนี้ก็เป็นคำชี้แจงว่าช่วย
เป็นการแบบว่าเหมือนนำคือเขาชาวสวนยางเขาขายไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะคะ
แต่ทำถูกต้องตามขั้นตอนทุกอย่างว่าอย่างนี้ชาวเน็ตสงสัย
ไม่เคยเห็นเขาอยากรู้ไงว่าเอ๊ะมันทำไมลดสเปคหรือเปล่า
มันตรงสเปคไหมเพราะว่าทุกอย่างมัน ไม่เคยเจออย่างนี้ ปูนใช่ไหมล่ะ ไม่เคยเจอ
มันก็คำตอบใช้ได้หรือเปล่าก็อยู่ที่คนตัดสินใจแล้วล่ะ
เอายางพาราหุ้มไม่ใช่เหรอ ใช่มันอยู่ข้างในไงคะเป็นไส้
เขาเป็นยางพาราหุ้ม แต่สองพันบาทก็ต้องไปดูกันว่าเฮ้ยมันสองพันบาทจริงเหรออะไรอย่างเงี้ย ไม่พังง่าย
ทุกวันนี้ทุกอย่างมันตรวจสอบกันได้แล้วอะ ใช่ แต่แต่ท่านยืนยันค่ะว่าทำตามขั้นตอนทุกอย่าง อืม
อีกสิ่งหนึ่งตัวเองเป็นฉันเป็นแฟนคลับเออเด็กแฝดลูกบีมกวีอะ
เขาเพิ่งเขาเพิ่งเปิดตัวว่าเขาได้ฝาแฝดมาอีกคู่นึง ทำไมได้แฝดอีกคู่หนึ่งแล้ว
ทำเขาทำ อ๋อเหรอคือบ้านนี่คือเมื่อก่อนบีมเขาจะมีน้องสาวชื่อบัว ใช่
บัวก็ได้เด็กแฝด เห็นแบบบัวก็ได้ลูกแฝดบีมได้แฝดแล้วคนนี้บีมได้แฝดอีก ใช่
ได้อีกเสียงว่าน่าจะผู้หญิงเขาก็เชียร์กันจ้ะอันนี้เป็น

เป็นแฝดหมดเลย แต่แบบว่าพับพีพับพีกับพี่ทีฉันก็ติดดู

มีโอกาสเจอเด็กสองคนกูอยากฟัดน่ะ

คุณผู้ชมคงจะจำเสียงได้
เด็กแฝดแบบว่าวิ่งมาพร้อมกันอะ

กำลังน่ารักกำลังจะมีอีกคู่นะแต่เดี๋ยวกลับมาเล่าให้ฟังฮะ

จากเคที่ดอร์ อืมเนาะ

เพราะมันกำลังหน้าฟัดหน้าฟัดจริง

ต้องย้อนกลับไปสมัยเราเรียนหนังสือหรืออะไรอย่างนี้ ใช่ค่ะ

ความรักคือเกิดอยู่ด้วยทุกบุภเพสันนิวาสมันมีจริงอะ
แล้วก็ตั้งแต่เริ่มเป็นศิลปินตั้งแต่เขาเริ่มไปเป็นฝึกเป็นศิล
แล้วปีก็เป็นแฟนคนนี้ตลอด คนเดียวจนเรียนจบปริญญา อ๋อก็คือคบคนเดียว
จนมีครอบครัว เนี่ยดูดูดูเด็กแฝดดู แล้วแม่เขาอะก็จะชอบทำขนมมาให้อะไรอย่างเงี้ยวันนั้นเด็กแฝดวิ่งเอาขน น่ารักอะ นุ้ยมากปุ๊กปิ๊ก
มให้อย่างเงี้ย ให้เธอเหรอเขาเรียกว่าอะไรนะ พี่มดดำบอกห้ามเรียกอย่างอื่นนะลูกต้องเรียกพี่มดดำนะลูก ใช่ไหม

หมั่นเขี้ยวอะเห็นแล้วคือมันคือความหมั่นเขี้ยว
ฉันก็นึกว่าฉันเป็นคนเดียวนะต้องแบบว่าเปิดมาดูอะ

พ่อเขาอะแล้วแบบดูดิเดี๋ยวขอดูขอดู
เสียง ช่างพูดช่างเจรจา อันนี้พี หอมเบบีได้ไหม เบาๆสิ รักน้องไหม ถ้าพี่หอมเบบียังวันนี้ ได้ไหมให้ไปดูได้ไหม

แล้วพ่อพ่อเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แล้วพับพีเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ชาย ผู้ชาย ป้านุชอะ
ไปไป สวย พี่ฟ้าก็สวยสวยมือมามีเลย พี่ทีครับ พี่ทีรู้จักผู้หญิงกับผู้ชายไหมลูก พี่ที

เขาบอกสาเหตุที่อยากมีลูกเพิ่มอะเนื่องจากครอบครัวเนี่ย

รู้สึกว่าการมีพี่น้องเยอะมันดีอบอุ่นดี

หลายคนก็ติดตามเด็กแฝดกันแล้วเนาะ

คือมันเป็นการวางแผนไว้อยู่แล้วว่าเขาเก็บตัวอ่อนไว้

เลี้ยงพิธีกับพิธีโตเนี่ย
เราก็กลัวว่าเราจะไม่เหลืออะไรให้เก็บไง

คุณภาพไข่มันก็จะแย่ลงตามอายุด้วยหรือเปล่า

ซึ่งอย่างที่บอกว่าทุกอย่าง

ก็ก่อนหน้านี้แฟนก็เข้าไปถามแล้วว่า
เอ๊ะทำไมแม่ออยเนี่ยนอนกลางวัน

ทุกคนก็แบบหรือเปล่าหรือเปล่า
ก็จะมีคนเข้าไปเม้นว่าแล้วเชียว
สนุกสนานเหมือนเราไปเป็นคนในบ้านเขา

รู้สึกอาทิตย์หน้ามั้งมาหาที่รายการ

เออเด็กแฝดมาด้วยแต่เด็กลืม

สองคนนี้เห็นกลางคืนบางทีก็ยังนะ

ไม่ง่วงไปเลยก็ดีดไปเลยมินว่า
ใช่ วิ่งรอบสตูสเตจแน่นอน อยากไปอะ โอ้โหน่ารักจริง แบบ เห็นไหมเออใช่มีคน

พอได้ยินก็อยากไปอะน่ารักไงไปอีกหนึ่งคู่ฮะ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

คลิปน่ารักที่ทั้งคู่เนี่ยพูดคุยกันเรื่องการร้องเพลงโดยอ้ำถาม
ว่าใครร้องเพลงเพราะนะก่อนที่หนุ่ม

ถามว่าร้องเพลงเพราะแค่ไหนฝ่ายชายก็บอกว่า
เพราะมากเลยไปดูสิ ใครบอก ใครร้องเพลงเพราะนะ
อ้ำร้องเพลงเพราะแค่ไหนอะ ก็แบบเพราะมากเลย เออ คนเลยอะ เพราะอะไรถึงร้อง เออ ใครบอก ใครบอกมาทุกคนนะ หมายความว่า เพราะอะไร เพราะอะไร
ถึงไม่หยุดร้อง ขาวอะ พี่บอกว่าอะไร

นักร้อง ใช่จริงๆควรเป็นนักร้อง ใช่ไม่ควรเป็นนักแสดง
แต่ว่า ต้องหาต้องหา

เพราะว่าพวกเห็นอ้วนไม่อ้วนอะเล่นกับกี่วงนะนักดนตรีแม่ง ไม่ต้องพูดต่อแล้วรู้ละว่าจะพูดอะไร
ล่นโคตรผิดคีย์เลย ใช่ นักดนตรีแย่มากเล่นผิดคีย์นั้นเราเลิกจ้างเขา ครั้งหน้าเราหาวงใหม่

นักดนตรีแย่มากใช่ไหมก้อย confirm นักดนตรี

ใช่อ้ำ ใช่ค่ะปกติอ้ำร้องเพลงเพราะมากแต่ ติดตาม อ้ำไม่ทันค่ะจริง ค่ะ จริงค่ะจริงค่ะ

มุ้งมิ้งสุด

ไปดูวงการของที่เกาหลีใต้กันบ้างดีกว่า
หลายคนน่าจะเคยได้ยินเรื่องนี้มาแล้วว่า

อายุสิบแปดถึงยี่สิบแปดปีเนี่ย
ต้องเข้ากรมหรือว่าเข้ารับราชการทหารเป็นเวลาสองปี
อันนี้เป็นกฎหมายบังคับที่ผู้ชายทุกคนจะต้องเข้า
ซึ่งดาราเอ่ยศิลปินนักร้อง

บังคับเลยทุกคนก็คือต้องเข้ากรมกันหมดผ่อนผันกันได้
แต่ก็คือต้องอยู่ในช่วงอายุ๑๘
ที่ก่อนหน้านี้เนี่ยพี่ใหญ่ของวงเนี่ยอายุ ยี่สิบแปด ปี
คือกำลังทำรายได้มหาศาลให้ประเทศ

เราจะมาเหมือนทบทวนกฎหมายเรื่องนี้ใหม่ไหม

กฎหมายนี้บังคับผู้ชายในเกาหลีใต้ก็จริง

หรือว่าศิลปินพวกดนตรีคลาสสิกหรืออะไรอย่างนี้ค่ะ

เขาจะมีการเหมือนกับยกเว้น

อีกฝ่ายนึงก็บอกว่ามันเป็นการให้อภิษฎ

คือเขาบอกว่าเมื่อปีเมื่อปีที่
ตอนที่สมาชิกพี่ใหญ่ของวงอะค่ะจินเนี่ย

จินจะอายุครบสามสิบปีเขาเลยต้องมาถกกันอีกรอบนึงว่า
ปีนี้เนี่ยคือเดสไลน์แล้วจะผ่อนผันอีกไหม
เพราะว่าจริงแล้วถ้าสมมุติว่าต่อจากจีนปีนี้
ปีหน้าก็จะเป็นชูก้าเป็นสมาชิกอีกคนของวง
เรื่องนี้เนี่ยทางรัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมของเกาหลีใต้ค่ะ
หยุดกิจกรรมการทำงานทางด้านของดนตรีนะ
ตอนนี้ในช่วงเวลาที่เขากำลังประสบความสำเร็จสูงเนี่ย
มันคือความสูญเสียของชาติเขาใช้คำนี้
เพราะว่ารายได้อย่างล่าสุดที่เพิ่งไปแสดงคอนเสิร์ตที่สหรัฐอเมริกา
โอ้โหรายได้นี่คือแบบ หลายร้อยล้านมากคือรายได้นี่คือยิ่งใหญ่จริงๆคือเยอะมากอะค่ะเขาบอกแบบนั้น เหมือนนักกีฬาเก่งๆคนหนึ่ง ยิ่งกว่า ยิ่งกว่า ยิ่งกว่าเพราะว่าโอ้โหทัวร์คอนเสิร์ตกันแบบ เนี่ย อ่าใช่เขาก็เลยมองว่าเราควรที่จะเอากฎหมาย

แต่เรื่องนี้เนี่ยทางกระทรวงกลาโหมเองก็ออกมาถกด้วยเหมือนกันนะคะ
แต่มันยังไม่ได้ข้อสรุปเพราะว่าอย่างที่บอกมันมีสองฝ่าย
ฝ่ายหนึ่งเห็นด้วยเพราะว่าเขาสร้างชื่อเสียง
ทำให้เกาหลีใต้เป็นที่รู้จักในแง่ของวัฒนธรรมในแง่ของประเทศ
หารายได้เข้าประเทศหุ้นบริษัทเนี่ย
คือแฟนคลับต่างชาติอาร์มี่อะไรอย่างนี้
เขาก็เข้ามาเทคเข้ามาซื้อกันเยอะแยะมากมาย
แต่ในขณะที่คนอีกฝั่งที่อ้าวแล้วคนก่อน
ศิลปินวงอื่นล่ะที่เขาไม่ได้รับการผ่อนผัน
เขาก็โดนเข้าไปเข้าเกณฑ์แล้วหรือแม้กระทั่งผู้ชายเกาหลีใต้ธรรมดา
ที่อยู่ภายใต้กฎหมายนี้ความเท่าเทียมมันมีไหม
นี่มันคืออภิษฎชนความเหลื่อมล้ำหรือเปล่า
มันก็ยังมีข้อถกเถียงนี้อยู่เขาบอกว่าเก้าพฤษภาคมเนี่ย
เดี๋ยวจะมีการหารือกันอีกรอบหนึ่งด้วย
ก็เลยยังไม่รู้ว่าบทสรุปเรื่องนี้มันจะออกมาเป็นยังไง
แต่ว่ามันต้องได้บทสรุปภายในปีนี้แหละ
เพราะว่าสิ้นปีก็คือธันวาคมเนี่ย
พี่จินจะอายุสามสิบแล้วก็ต้องรอดูกันต่อไป
เพราะว่าเรื่องนี้แฟนคลับเขาก็ลุ้นกัน
เพราะวงนี้เขาเวลาเขามีกิจกรรมอะไรเขาไปกันทั้งวง
เขาไม่เคยออกแยกเป็นแบบงานเดี่ยว
ถ้าสมมุติว่าสมาชิกคนใดคนหนึ่งต้องเข้ากรมอย่างนี้
ก็ไม่รู้ว่าเขาจะเขาจะทำงานกันต่อ
หรือจะหยุดเบรกหรือจะยังไงใช่ค่ะอันนี้ก็รอติดตาม
อาร์มี่เขาก็ลุ้นกันอยู่เหมือนกันว่าจะยังไงต่อดีนะคะ
โอ้โหแต่ถ้าทำเงินให้ประเทศด้วยเนอะประเทศขนาดนี้ก็น่าคิดเหมือนกันนะ
เนี่ยดูสิไม่ว่าตอนนี้เกาหลีเนี่ยลองเปิดประเทศนะหลังจากนี้ลองให้พ้นโควิดนะ
นี่ก็มีคนลงรูปไปเที่ยวแล้วนะ
ใช่ค่ะคือจริงตอนนี้วงการเคป๊อปเป็นรุ่งเรืองแบบมากรุ่งเรืองมากจริง

รัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมของเกาหลีใต้
ทูตประชาสัมพันธ์พิเศษทางด้านวัฒนธรรม
คือมันเลยกลายเป็นข้อถกเถียงสองฝั่งว่า
แล้วจะเอายังไงให้มัน เหมาะสมเขาก็ทำประโยชน์อะเนาะ

ร้านอาหารจากเกาหลีเต็มประเทศไทยจำได้

เดี๋ยวเราต้องชวนคุณก้องทำลำตัด

ทั้งปีเจ็ดสิบเรื่องเหรอคะ

พักกันสักครู่ฮะเดี๋ยวกลับมาฮะ จริงไหม

เขาทำเซอร์ไพรส์อะไรให้น้องมารีนะ

ไม่นี่เดี๋ยวดูเขา
เขาบอกว่าเขาร้องเพลงโปรดของมารี
วันเกิดวันเกิดมารีใช่ไหมคะ อืม ใช่ อ๋อไม่มี

เหมือนเขาคบกันแบบเหมือนเป็นเพื่อนแล้วก็คบกันมาเรื่อย

เดี๋ยวจะหนาวเดี๋ยวจะฝนแน่นอนหกถึงสิบสอง

ไปกันก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ
ข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา